แล้วคุณจอมขวัญก็ได้มีการสัมภาษณ์
ในรายการถามตรงกับจอมขวัญมาหลายวันเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีชายขาพิการที่โดนกลุ่มวัยรุ่น
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตที่โชคชัยสี่

ควรจะตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อนหรือไม่
เรื่องนี้มีความคิดเห็นมาจากรองประหลักกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับพนักงานสอบสวน
ที่ไม่แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

แต่ว่าทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
การแจ้งข้อหาต่างก็ต้องดำเนินการตามพยานหลักฐานที่มีค่ะ
พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงถึงกรณีที่สังคมออนไลน์
พักวิจารณ์การดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่น
รุมทำร้ายนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายพิการจนเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมว่า
เรื่องนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ชี้แจงรายละเอียดทางคดีไปแล้ว
ประกอบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กำชับให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรม
แต่ตามขั้นตอนการแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้กระทำความผิด
ตำรวจสามารถดำเนินการได้ตลอดเวลา
ก่อนที่พนักงานอายการสรุปสำนวนและความเห็นส่งฟ้องต่อศาล
แต่หากญาติไม่พอใจกับข้อหาก็สามารถยื่นคำร้องต่อสาร
ขอเป็นโจทย์ร่วมในคดีได้เช่นเดียวกัน
พลตำรวจรีปิยพันธ์ยังอธิบายถึงข้อกฎหมาย
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตรตรองไว้ก่อน
ว่าแตกต่างจากข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นว่ามีรายละเอียด
ในการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาที่ต่างกันนะคะ
เนื่องจากว่าจะแจ้งข้อหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ต้องมีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ไปฟังเสียงรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ ส่วนไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นเหตุฉกรรจ์ของของข้อหาฆ่าผู้อื่นคือมาตราสองแปดเก้า โทษมันจะหนักขึ้น นะครับเพราะว่าการฆ่าผู้อื่นเนี่ยมีโทษประหารชีวิตก็จริงแต่ยังมี
วิตเลย ซึ่งโทษหนักขึ้น อันนี้ถ้าความปรากฏว่าเป็นข้อหาฆ่าฆ่าผู้โดนไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยก็จะมีได้รับโทษอัตราโทษที่หนักอย่างที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่ และในทางคำพิพากษาฎีกาก็มีบอกไว้ครับว่าคำว่าไตร่ตรองก็คือบอกว่าวางแผนคิดทบทวนไว้แล้ว จึงตกลงกระทำความผิด วางแผนคิดทบทวนไว้แล้ว จึงตกลงใจกระทำความผิด พลตำรวจตรีปิยพันธ์ยืนยันนะคะว่าแม้ผู้ต้องหาบางส่วนจะเป็นลูกหลานตำรวจ
ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือแน่นอน
ทุกอย่างต้องอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
หลักกระทรวงยุติธรรมโพสต์แสดงความไม่เห็นด้วยกับพนักงานสอบสวน
ที่ไม่แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เนื่องจากหลักฐานหลักเกณฑ์ของศาลที่จะใช้พิจารณาว่าไตร่ตรองหรือไม่
สารดีกาถือหลักเกณฑ์สองประการในการชี้ขาดว่าเป็นการไตร่ตรองหรือไม่ หนึ่ง
ระยะเวลาก่อนเกิดเหตุ
มีการวางแผนก่อนเกิดเหตุ
ต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายไม่เคยมีคำจำกัดความของการไตร่ตรองว่ามีความหมายแบบใด
และในฐานะเป็นผู้บริหารหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม
มองว่าพนักงานสอบสวนควรมีความเป็นอิสระในการมีความเห็นสั่งคดีเช่นเดียวกับหน่วยงานอื่นๆในกระบวนการยุติธรรมอย่างมืออาชีพ
และหากเป็นไปได้ก็อยากเห็นพนักงานสืบสวนและสอบสวนแยกออกจากกันเพราะจะสามารถลดความสงสัยได้
ส่วนตัวผู้เสียหายหากไม่เห็นด้วยกับพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะเป็นโจทก์ฟ้องคดีเองในกระบวนการยุติธรรมได้อยู่แล้ว
นี่ก็เป็นความเห็นจากรองปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ ค่ะ